บนท้องถนนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะนี้เป็นเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวชาวสวีเดน
คุณนัทพงศ์เดินข้ามถนนค่ะเดินข้ามถนน
ใกล้กับไฟแดงประมาณหนึ่งร้อยเมตรตามรายงานก็บอกว่ามองซ้ายมองขวา
อย่างดีแล้วนะคะถึงเดินข้ามแต่ว่าปรากฏว่ารถเก๋งขับมาด้วยความเร็วสูง

โอ้โหสุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ชาวสวีเดนเสียชีวิตค่ะ
คือถ้าดูจากลักษณะการข้ามถนนเนี่ย
เขาก็มองซ้ายเห็นไหมคะมองขวามองซ้าย
มองรถดีแล้วนะ นะคะแล้วก็เดินข้ามนะคะ

รถเก๋งชนคนข้ามถนนกล้องจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
ค่ะ พอไม่เห็นรถก็เลยเดินข้ามไป

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าคิวแท็กซี่ตลาด
นัดบางเนียงถนนเพชรเกษมที่ตะกัวป่าพังงา
เมื่อคืนนี้ค่ะตอนสี่ทุ่มค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ก่อนไฟแดงร้อยเมตรค่ะนะคะ
เป็นเส้นทางตรงมีสามช่องทางจราจรมีเกาะกลางถนน
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบรอยเบรกห้ามล้อยาวประมาณสี่เมตร
เบรกมาไกลเลยแต่ว่าก็ยังแรงอยู่ดีนะคะ
คนขับรถเก่งคือนายปารเมษสุขวิบูรณ์ค่ะ
เป็นชาวนครปฐมก็ยืนแสดงตัว
เป็นผู้ขับขี่รอพบตำรวจในที่เกิดเหตุนะคะ
ทราบว่าในรถคันนี้มาด้วยกันสี่คนกำลังไปอำเภอตะกัวป่า
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยขับมาด้วยความเร็ว
และชนกับนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนที่กำลังเดินข้ามถนนนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทันที
แต่เนื่องจากว่าเขามีอาการสาหัส
มีบาดแผลชะกันหลายแห่งนะคะก็เลยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาค่ะ
พนักงานสอบสวนนะคะก็ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับรถค่ะ
ไม่พบนะคะแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถเก๋งฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ซึ่งหลังจากแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบแล้วก็ให้เดินทางกลับ
โดยไม่ได้มีการจับกุมหรือควบคุมตัวแต่อย่างใดนะคะแล้วก็จะมีการนำตัวมาสอบสวนต่อไปค่ะ